ติดตามกันต่อนะคะเรื่องของความขัดแย้งของชาวบ้าน
กับกลุ่มชายชะกันที่อ้างกรรมสิทธิ์ที่ดินที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ
ซึ่งสัปดาห์ก่อนค่ะเป็นเหตุการณ์ที่กลุ่มชายฉกรรจ์
ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งที่ได้ไปอ้างกรรมสิทธิ์ที่ดิน
และจากนั้นก็เข้าไปปิดทางเข้าออกของชาวชุมชนที่หาดราไวย์นะคะ ความสำคัญของจุดที่ชายฉกรรจ์ไปปิด จนทำให้ชาวบ้านไม่พอใจ แล้วก็มีการปะทะกันก็เพราะว่าจุดดังกล่าว เป็นทางเข้าออกที่ชาว
บ้านเข้าไปใช้กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เราจะไปย้อนดูวิถีชีวิตของชาวชุมชนที่นั่นกันค่ะ บาลัยหรือสุสานบรรพบุรุษซึ่งเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์
ของชุมชนชาวไทยใหม่ราวัยหรือชาวเลหาดราวัยจังหวัดภูเก็ต
นายหงิมดำรงเกษตรประธานชุมชนชาวเลหาดราวัย
ได้เล่าให้ฟังนะคะ ว่าชาวเลที่นี่ทุกคนจะต้องมาทำพิธีกรรมที่บาลัย
ทุกขึ้น สิบสาม ค่ำเดือน หก และขึ้น สิบสาม ค่ำเดือน สิบเอ็ด ของทุกปี
โดยจะเดินเท้าเข้ามาจากหมู่บ้านมาถึงบาลัยประมาณ สองร้อย เมตร
มีทั้งขนมการนำไก่ย่างแล้วก็ข้าวคลุกขมิ้น
พร้อมด้วยทงสีขาวมาเป็นเครื่องเส้นไหว้
หลังจากที่เสร็จพิธีกรรมชาวเลหาดราวัย
ก็จะนำเครื่องเส้นไหว้เหล่านี้กลับไปที่บ้าน
เพราะเชื่อว่าจะปกป้องให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข และนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ชาวเลหาดราไวย์ต้องการขอพื้นที่นี้ให้เป็นทางสาธารณประโยชน์ แล้วเราก็ลำบากนะเพราะว่า ทรัพย์สินของเราอย่างพวกเรือพวกอะไรเนี่ย
เรามาจอดบริเวณนี้แล้วก็ขึ้นซ่อมก็บริเวณนี้
ถ้าเขาปิดเราก็ลำบากเราเดือดร้อนมาก
ต้องการเส้นทางไม่ใช่ว่าชุมชนจะยึดเป็นเป็นกรรมสิทธิ์
คือเส้นทางถ้าเป็นสาธารณะทั่วโลกเขาได้ใช้
แล้วสมมติว่าเขา ทางนี้เขาสร้างโรงแรมเขาก็ได้ใช้
เราไม่ได้ยึดว่าเป็นของชุมชน
ส่วนชาวบ้านอีกคนนึงค่ะ นายนิรันดร์หยางปานบอกว่า
เขาเกิดและเติบโตที่นี่ยึดอาชีพประมงเลี้ยงครอบครัว
โดยจะนำเรือมาจอดบริเวณชายหาดที่อ้างว่ามีกรรมสิทธิ์เป็นประจำทุกวัน
เส้นทางนี้จึงจำเป็นต่ออาชีพของชาวประมงที่นี่เป็นอย่างมากค่ะ
ถ้าว่าเขาปิดเนี่ย ถ้าไม่ผ่านเลยเนี่ย
ผลกระทบเรื่องของทำกิจกรรมเรื่องของโต๊ะบาลัย คือปีนึงเนี่ยเราจะใช้ทำสองครั้งนะครับ พี่น้องทั้งหมู่บ้าน ต้องทำอาหารที่บูชาให้กับโต๊ะบาลัย นะครับแล้วก็เรื่องของกิจประจำวันเรื่องของประดิษฐ์ไซหรือ ซ่อมเรือเพราะเราไม่มีพื้นที่หาดที่จะ เข้าไปทำ

ก็เลยทำให้ชาวเลหาดราวัยอยากจะเรียกร้อง
ขอพื้นที่ที่พวกเขาใช้เป็นทางเข้าออกมาหลายสิบปี

ซึ่งทุกคนจะมีสิทธิ์ใช้ร่วมกัน
ในฐานะที่พวกเขาก็เป็นคนไทยคนหนึ่งค่ะ
และวันพรุ่งนี้ก็จะสามารถติดตามเรื่องของชีวิตของชาวเลหาดราวัย
อย่างละเอียดอีกครั้งในรายการรถปลดทุกข์
ช่วง สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ